อีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องเตือนภัยจากแม่ค้ารายหนึ่งนะคะ
เขาออกมาโพสต์ร้องเรียนในโลกโซเชียล
หลังจากที่เจอชายคนหนึ่งเข้ามาทำตัวขอเรียรายเงินบริจาค
แล้วก็อ้างว่ามาจากสถานีตำรวจค่ะ
นี่ค่ะบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ
จากร้านค้าแห่งหนึ่งที่ตลาดปลาจตุจักร
เป็นภาพชายสวมชุดซาฟารีสีดำอายุประมาณ หกสิบ ปี
เดินถือสมุดเข้ามาเรียรายเงินบริจาคในร้าน
อ้างว่ามาจากสอนอบางซื่อค่ะ
มาขอเงินช่วยเหลือตำรวจพิการ
โดยก็ให้เงื่อนไขว่าถ้าบริจาค สองพัน บาทเนี่ยจะช่วยทำขาเทียมให้
หรือถ้าเป็นไม้เท้าก็ต้องบริจาค ห้าร้อย บาทนะคะ
ผู้ชายคนนี้มาขอบริจาคเงินอ้างว่ามาจากสอนอบางซื่อ
พอบอกว่าไม่สะดวกนะคะลูกค้าเต็มร้านรอซื้อของ
ก็ยังตื้อไม่เลิกนะคะไม่ยอมออกจากร้าน
แล้วก็พูดย้ำด้วยว่ามาจากสนบางซื่อค่ะ
แม่ค้าต้องบอกไปว่าถ้าจะทำเดี๋ยวจะไปตรงหน่วยงานที่รับผิดชอบเอง
ก็ยังไม่ไปอีกนะคะสุดท้ายก็ยังตื้อบอกว่า
บริจาคสมทบเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
ภาพนี้เผยแพร่ออกไปทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็โทรศัพท์สอบถาม
ไปยังแม่ค้าเจ้าของโพสต์นะคะเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่ายโมงค่ะ
ผู้ชายคนนี้อ้างว่ามีจดหมายมาจากสอนอบางซื่อ
ถ้าบริจาคเงินจะได้รับใบเสร็จสามารถลดหย่อนภาษี
แล้วก็ได้พระพร้อมกับเข็มเป็นของที่ระลึกด้วย
ซึ่งตอนนั้นตัวเองยุ่งกับลูกค้านะคะ
ก็เลยไม่ได้บริจาคเงินแต่ว่าร้านข้างก็ได้บริจาคเงินไปค่ะ
เรื่องนี้สอบถามเพิ่มเติมไปยังพันตำรวจเอก
เสกสิทธิ์สุภาอ้วนนะคะผู้กำกับสนบางซื่อ
ที่ชายคนนี้อ้างว่ามาจากสนนี้แหละ
ยืนยันกับทีมข่าวค่ะบอกว่าตำรวจสนบางซื่อ
ไม่มีคนพิการแล้วก็ไม่มีนโยบายเรียรายเงินจากประชาชนด้วยนะคะ
คาดว่าเป็นมิจฉาชีพที่แอบอ้างเอาข้อมูลของโรงพักไป
ซึ่งถ้าพ่อค้าแม่ค้าพบเจอมิจฉาชีพเรียรายเงินลักษณะนี้อีก
สามารถนำหลักฐานแล้วก็ข้อมูลไปแจ้งความได้ที่สนบางซื่อทันทีนะคะ

เรื่องคนแอบอ้างเรื่องลิขสิทธิ์ไป อืม
ตรวจสอบให้ดีอย่าตื่นตกใจจนเกินไปนะคะ
เช็คก่อนถ่ายคลิปเอาไว้ก็เป็นอีกหนึ่งทาง

หลังเจอเยอะมากเลยทั้งอ้างเป็นตำรวจบ้างเป็นทหารบ้าง
ไปกินฟรีไปเรียกเรื่องอย่างนี้เรียกเก็บเงินเรียกถ่ายเงิน
ค่ะก็ต้องตรวจสอบกันดูนะคะ